กันที่อีกกี้แห่งธาตุทองสาวกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้กระแสอีกกี้
ปินหลายคนนะคุณผู้ชมที่หยิบเอาเพลงนี้เนี่ย
มาโชว์มาร้องกันบนเวทีรวมไปถึงลำไยหายทองคำของเรา
มันจะออกมาเป็นสไตล์แบบ
ไหนจะม่วนแค่ไหนไปดูกันค่ะกับช่วง

จอ

อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้ป่าไปสเกิร์ต
นาทีเนี้ยอีกี้แห่งธาตุทองสาว
ฟีเวอร์ขั้นสุด
ไม่มีอะไรจะมาหยุดมาต้านได้
อย่างน้องลำไยหายทองคำเงี้ย
ก็หยิบเอาเพลงธาตุทองซาว
มาโชว์แบบม่วนในสไตล์ลูกทุ่ง

อีกกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้มาสงสัยไม่ work ไอ้แม่บอต้นคนดีแต่อยากเป็นสตรี

อื้อหือ

หายใจยังไงคะลูกสาว
โอ้โห คลิปเดียวปาดไปเลยสี่ล้านวิวจุก
จุกแหมก็เพลงมันฟังแล้วเพลินฟังแล้วมันม่วน
ยกตามได้ไม่มีหยุด
อ้าวคุณผู้ชมค่ะอีกี้มันเป็นสก๊อยไปกับผู้บ่อย

กี้ชอบไปสเกิร์ตสงสัยเปลี่ยนผู้บ่อย

กี้ในเวอร์ชันบันเทิงไทยรัฐมันก็จะเนิบแบบนี้แหละ
แต่ว่าอีกกี้ตัวจริงต้องยกให้ยายคนนี้นะคะ